หนึ่งเรื่องที่อยากฝากก็คือเรื่องของอาวุธปืนนะคะ

แล้วยิ่งพกปืนกันง่ายหาปืนกันง่าย

นี่ผู้ชายคนนี้ไปนั่งกินข้าวกับเครือญาติ
จังหวะออกมาเจอใครไม่รู้อะดักรออยู่

รัวไปสามสิบสามนัดเขาตายเลยนะคะ
ปืนจริง ยิงกัน
เขายิงกันเขายิงกัน
เขายิงกันพี่ออกมา
อย่ามาทางนี้นะ
นี่กดไปยิ่งกว่าหมดแม็กซ์อีก

เพราะว่าเขายิงกันอยู่ข้างหน้านะคะ

นี่แหละค่ะกระหน่ำยิงกันแบบ

ด้วยสองนาทีเต็มที่ได้ยินเสียง
ปืนรัวดังยาวเลยนี่ค่ะ โอ้โห

กดไม่หยุดเลยฮะ นี่มีสงครามเกิด
ขึ้นหรือยังไงตำรวจสภ.

ตรวจสอบตรงจุดเกิดเหตุนะคะเจอ

อยู่ข้างทางในรถพบ
ผู้ตายอยู่ที่นั่งคนขับชื่อนายสุริโย
หรือว่าในต้นอายุสี่สิบสี่ปี

แผลค่ะแล้วก็มีปืนของในต้นตกอยู่หนึ่งกระบอก
ด้วยมีรอยเลือดตรงท้ายรถกระบะ
แล้วก็ประตูหลังรถด้านขวา มี
ปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดมมและเก้ามม.
ตกอยู่ตรงทางตัดรถไฟ ยี่สิบห้า
ปลอกจากการรัวยิงที่คุณผู้ชมได้ยินเสียง
ไปเมื่อสักครู่นี้ห่างไป

ขาวของคนก่อเหตุจอดอยู่นี่
ปลอกกระสุนคือเกลื่อนนะคะ ญาติของผู้ตายนะคะที่

อำเภอบ้านแหลมมาถึงจุดเกิดเหตุอยู่อยู่ก็เห็นผู้ก่อเหตุจอดอยู่
แล้วกระหน่ำยิงใส่กระสุนเนี่ยเข้าใน

เคยรู้จักหรือว่ามีเรื่องกับคนก่อเหตุมาก่อน
ปืนจริง อยู่อยู่ในร้านเนี่ย

สวนมาแล้วผมคือผมหลบอะคือ

ตำรวจสอบพยานจนทราบ
ว่าคนก่อเหตุชื่อโจ๊กลาดโพ
หรือว่านายอนุสังสงเคราะห์อายุ๒๒

บ้าน ไม่หนีไม่ขัดขืนไม่

ม่วงไหมทองอยู่คนละหมู่บ้านกันก็พา

ด้วยคุมตัวมาพร้อมของกลางเป็น
ปืนสองกระบอกกระสุนอีกเพียบ
เลยนะคะโจ๊กสารภาพ
บอกเป็นคนยิงจริงก็ถามว่าไป
เขาทำไมโจ๊กบอกว่าตอนอยู่ในร้านก็อยู่ร้านเดียว

รู้จักกันก็เลยจอดคุยกันหน้าร้านแต่เหมือน

ก็เลยยิงสวนใส่หลายนัดใช้
คำว่าหลายนัดประมาณสามสิบห้าที่

คะ อืมเยอะมากครับ เขาบอกยิงสวนใส่หลาย

โจ๊กชอบโพสต์ภาพคู่กับปืน

ชอบเรื่องปืนหรือว่าคลั่งคล้าย
ก็เลยทำให้มีอาวุธปืนมีกระสุนปืน

รือเปล่าตำรวจเนี่ยนำรถ
กระบะของผู้ตายนะคะมาจอดเอาไว้ที่
พ รอบรถนี่มีรอยยิงอยู่เก้ารูนะคะ พรุนอยู่

บอกว่า ขอยืนยันอีกครั้งว่าคนตาย
กับคนก่อเหตุไม่เคยรู้จักและไม่
เคยมีเรื่องกันมาก่อนไอ้ที่
คนก่อเหตุอ้างว่าถูกคนตายยิงก่อนเพราะไม่

สาวเขาเนี่ยเรื่องจริงมันเป็นแบบนี้

ร้านอาหารแล้วเจอคู่อริเป็นแก๊งบ้าน

กัน ผู้ก่อเหตุก็อยู่ร้านเดียวกันแต่

ได้มีเรื่องกันในร้านพอเช็คบิน

เพื่อนอีกคนนึงตั้งใจจะมาจอดรอเคลียร์

แหลม ซึ่งย้ำอีกครั้งไม่เกี่
กี่ยวกับโจ๊กคนก่อเหตุไม่
โจ๊กลาดโพเลยทีนี้

ไปให้หมด สงสัยโจ๊กลาดโพบังเอิญ

เลยเข้าใจว่าอ๋อต้นแหลมเหรอต้นจะเอาใช่ไหมนี่แค่ไป

ใช่ไหมก็เลยสาดกระสุนมาเลยเกือบ
หมดแม็กซ์สองแม็กซ์สามแมกกาซีน
นะคะเขาขอย้ำเลยว่าเขาอยู่ใน
เหตุการณ์แล้วเขารู้เลยว่าไม่ใช่

แม็กแรกอยู่นอกรถ แต่มันมัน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

ไม่ใช่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งเลยใช่ไม่รู้จักอะอาจจะเป็น

ปืนอยู่ด้วยไงอาจจะตรงที่ว่าเหมือนไปไล่

ยาก็เสี่ยงปืนตามมาเลย ที่

ภรรยานะคะร้องไห้จนแบบแทบ
สุดเลยอะค่ะ คือภรรยา

คุยกัน ต้นพูดกับเธอว่า คืนนี้
คงกลับบ้านดึกหน่อยนะแค่นี้
เลยค่ะ แล้วอีกทีนึงก็คือรู้ข่าวร้าย

วิตตอนไปถึงที่เกิดเหตุแล้วเห็นสภาพ

ไม่ได้อะยิงอะไรกันขนาดนี้

มันใช่เหรอเธอบอกว่าไม่น่าใช่

เธอบอกเธอไม่เชื่อเธอเชื่อว่าไอ้ยิงขนาดเนี้ยนี่
คือตั้งใจฆ่ากะฆ่าแน่

สาเหตุอื่นแต่เธอบอกเธอไม่กล้าพูด

ห่วงความปลอดภัยของครอบครัว
พี่ก็เลยบอกเออไม่ไปก็ได้ รู้สึกว่าเออมันไม่ใช่ไง

จักกันนะ เออเขายิงขู่ไปก็ยิง

เลย ใช่เขาอ้าง ไอ้เรื่องผู้หญิงไม่มีนะ

แบบ เขาปรับตัวเขาเองแล้วไงมันโหดไปอะเออ

ถ้าพี่อะนะไปทำกับ

เบื้องต้นนายทวีเพื่อนที่

ว่าเป็นข้อหาร่วมกันฆ่า

แล้วก็ฝากขังต่อสารเมื่อเช้าที่

ก็คือแม่ของนายทวีค่ะเขาก็ออกมา

ร่วมเกาะเหตุด้วยจริงเสียใจเพราะอะไร

มันคือวันบวชของเขา อ๋อวันนี้

ซะก่อนแม่บอกแม่เสียใจมาก

แต่ว่าตำรวจแถลงเหตุการณ์ไว้

ต้องตรวจสอบกันดูนะคะ เลยไม่ได้เข้าวัดยัง